ช่วงตลอดตลาด
เอ้ยเดี๋ยวคุณแม่ชิสาจะพาไปจ่ายตลาดกันนะคะ
วันนี้มีราคาสินค้าที่น่าสนใจรวมถึงราคาเห็ดกันด้วยค่ะ
เริ่มต้นที่หมูเนื้อแดงอยู่นะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์อยู่ที่ห้าบาทต่อฟองค่ะ
ส่วนใครที่ชอบกินเห็ดต้องเช็คราคากันหน่อย

เห็ดฟาง หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
เห็ดนางฟ้า ห้าสิบแปด บาทต่อกิโลกรัม
เห็ดหูหนูสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
เห็ดเข็มทองสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
พรุ่งนี้ราคาสินค้าจะปรับเปลี่ยนอย่างไรมาเช็ค